คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ซื้อเบอร์เงินรู้จักเบอร์เงินไหม
ป้าซวยทวงรางวัลโดนสวนหมัดซัดหูฉีก
เรื่องราวนี้มันเป็นยังไงนะครับคือคนขายก็บอกว่าเฮ้ย
ไอ้เบอร์นี้มีคนมาขึ้นรางวัลไปแล้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพนี้ครับคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนหนึ่งจะขึ้นมอเตอร์ไซค์
จากนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันนะครับ
ขี่ตามมาแล้วมาจอดปั๊บคนขี่เป็นวัยรุ่นนะครับ
คนซ้อนเป็นผู้หญิงสูงอายุ
จากนั้นก็มีรถจักรยายนอีกคันตามมามีผู้ชายคนวิ่งมาสมทบ

คล้ายจะมีปากเสียงกับผู้หญิงที่มาคนเดียว

จากนั้นนะครับชายวัยรุ่นที่มากับผู้หญิงสูงวัย
ก็ปรีเข้าไปต่อยผู้หญิงคนนั้นหนึ่งครั้ง

โอ้โหนี่ต่อยเขานะครับ
ช่วงกรามกับกกหูนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
หน้าอนามัยเขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

จำเรียงเอี่ยมละออายุห้าสิบห้าปีนี่

ต่อยหูฉีกเลยนะคุณผู้ชม

เย็บสิบเอ็ดเข็มฮะ

นางใจอายุเจ็ดสิบเอ็ดเป็นผู้หญิงในคลิปนั่นแหละ

โดยคนขายคือนางใจเนี่ยถามว่า

เพราะว่ามีคนมาถูกรางวัลนี้แล้วเนี่ยนะ
แล้วถ้าฉันต้องจ่ายสองคนฉันจะจ่ายไหวไหมอ้าว
จากนั้นเธอกับคนขายก็มีปากเสียงกัน
แล้วก็เคยทะเลาะกันที่ตลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็มีคนมาไกลมาเกลี่ยนะครับ

แต่ที่มันน่าโมโหคือเธอบอกว่าคนขายเนี่ย
ยังจะเอาเลขของเธอไปให้คนอื่นดู
แล้วบอ กว่าเนี่ ยคนนี้ ตุกติกคนนี้ ตุกติก นะครับ คือเลขนี้ที่เป็นเลขที่เราถูกเนาะ อืม
เธอบอกอ้าวถ้างั้นไปสาบานกัน
ไปสาบานต่อหน้าท้าเวสวรรณกัน
อีกฝ่ายไม่ไปไม่ไปคราวนี้ท้ากันอีกเลย
ท้ากันอีกจากนั้นในใจพาหลานชายมาต่อยเธอนี่แหละ
หลังเกิดเหตุคู่กรณียังมาท้ามาทาย
บอกไปแจ้งความนะก็เธอก็ไปแจ้ง
เรื่องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วที่สพแกลงครับ
ร้อยเวรแจ้งว่าเดี๋ยวต้องรอใบรับรองแพทย์ประมาณเจ็ดวันนะ
ถึงจะสามารถเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำได้
ตอนนี้ก็ทำได้เพียงลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งครับเป็นภาพนิ่งฮะ